พระมหาไพรวันพระมหาไพรวันนะฮะคือธรรมะออนไลน์นะครับ
คือแกก็ฮาแหละ
ก็คือก็น่ารักนะครับก็คือมีคนจะชอบไปอำแก
แกก็ตอบแบบแกก็ไม่ได้โกรธนะ
บางคนบอกว่าเนี่ยใส่วิกให้ดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้
สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยท่านท่านก็ท่านก็ขำ
เออนี่อาจจะเดี๋ยวลองดูลองดูท่านท่านนิดนึง

โยมพอลล่าบอกว่ามื้อเย็นนี้เมนูอะไรดีนะฮะก็ไล่ๆไปนะฮะ
รอหมูกระทะไปด้วยนะฮะ ถ้าหมูกระทะมาส่งก็จะปิดไลฟ์นะ
ตอนนี้ ไลฟ์ไปพลางๆนะฮะรอหมูกระทะไปด้วย
ถามว่าอาตมาฉันเองเปล่าลูกศิษย์ฉันลูกศิษย์กินเด็กวัดแหม
เด็กวัดเด็กวัด เด็กวัดสั่งหมูกระทะอยู่
ก็ไลฟ์ไปพลางๆนะรอหมูกระทะมาส่งนะ
อ้าวเล่าก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เล่าเนี่ยโยมพวกโยมอะชอบพาออกนอกเรื่อง นะฮะ
มีคนบอกว่าโอ้ยอ่านคอมเมนต์จะไม่ได้คุย มีคนบอกว่าใส่วิกให้สองร้อย
ให้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวโยมอะไรเนี่ย เดี๋ยวโยมอะไร
พวกโยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเหรอจะมาถามจริงๆนะโยมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะมาจะมาปักหมุดนะช่วยกันเข้าไปไปทัวร์ เฟซโยมคนนี้นะ
เดี๋ยวเอาทัวร์ไปลงนะใครเนี่ยชื่อโยมอะไร ใส่วิกโอนสองร้อย
โยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมมั่งเหรอเนี่ย ดังนั้นจะมาเป็นเพื่อนเล่นไม่ได้นะฮะ นะฮะ
ขอนิดนึง พระพระบ้าอะไรใส่วิก
ไม่เอานะสองร้อยก็ไม่เอาผิดศีล
พระใส่วิกไม่ได้ฮะผิดศีลนะฮะ
เนี่ยครับคือจริงๆยังมีอีก
นี่คุณคุณคุณนี่คุณคุณหัวเราะปลอมมากนะ ไม่ใช่ปลอมมัน
ฉันดูนายกพูดฉันไม่ได้ปลอมเหมือนเธอ
คุณนี่นะ นี่ฉันดูข้อความนาย

ดูข้อควร คุณเห็นไม่ได้ยินไหมรถเมย์ได้ยินใช่ไหม

ก็เรื่องนั้นแหละเรื่องตอบโต้เรื่องวัคซีนนั่นแหละ

ไม่แต่เขากำลังเขากำลังดู ฉันดูว่าฉันจะเล่าเรื่องอะไรต่อไปอีบ้าแล้วข่าวต่อไปฉัน

หัวเราะจริงว่าคือฮาเรื่องวัว มัน พอพอ ออกมาปุ๊บ

ตายแล้ว เออเห็นไหมทุกคนได้ยินหมด คุณที่มันแบบ หัวเราะการแสดง ไม่หรอก ใจว่าหัวเราะที่
ไม่ใช่ฉันอ่านนี่อยู่นี่ไงฉันอ่าน
พอมองหน้าแล้วไม่ใช่แล้วนี่

นั่นเนี่ยจะไปให้กัญชัยด้วยกัน พูดถึงพระมหาไพวัน
คือท่านก็ คือไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับเรื่อยแล้วก็มีคนญาติโยมเนี่ยก็คือเข้าไป
คือวัยรุ่นเด็กบางท่านก็คือชอบไปอำท่านแต่ท่านก็ไม่โกรธนะ
ไอ้ตรงนี้เป็นคือความน่ารักเออไปอำท่านไปอะไรอย่างเงี้ยคือท่านก็ไม่โกรธ
ท่านก็ท่านก็จะพูดท่านก็จะบรรยายท่านอะไรของท่านไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ท่านมีแบบว่าข้อคิดอะไรดีที่ฟังง่ายเนอะเวลาท่านเทศอะ แล้วก็
หลังท่านก็จะบางทีก็จะไปกับหมอปลา
ท่านไปกับหมอปลาชอบไปกับหมอปลา
ท่านก็เหมือนกับไปโปรดไปเรียกไปโปรดสัตว์นั่นแหละ
บางทีมีผีปงผีปอบเข้าอย่างเงี้ยคือท่านไม่ได้ไปไล่ผีนะ
แต่ท่านไปเพื่อที่จะบอกว่าเอออย่าไปเป็นอย่างนี้นะ
จะไปเขาเรียกอะไรไปเทศให้ฟังอะอ่า